นี้คือ สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครั
เตางอยยังขึ้นชื่อและลือชานะครับ

เต้นแบบไหนเชิญชมได้เลยครับ
เตางอย เตางอย
ดิ้นหลายแนวแล้วแต่ชอบ
รายนี้สงสัยชอบตกปลาเป็นประจำ
ลีลาท่าเต้นก็เลยเป็นท่าการตกปลา
ทั้งเยอะทั้งคว่างจบเพลงนี้ได้ปลากี่ตัวครับคุณพี่
อ้าวลุกลุกจะนอนทำไมล่ะครับ
งั้นปรับทิศทางเออลุกแล้วเอาเดินต่อไป
งั้นนอนต่อปรับไปอีกทางลุกลุก
แม่เจ้านายครับอย่าดึงผมได้ไหมครับกำลังเพลิน
เพราะพื้นเย็นน่านอนเป็นอย่างมาก
ใครบอกว่าผมชอบเล่นดินสกปรก
ยืนยันว่าน้องหมูยุคใหม่ของผมชอบสะอาดชอบอาบน้ำ
และเหล่าหมูแบบพวกผมก็มีความสุขเมื่อเจอน้ำ
เช้าแบบนี้สุขสบายเมื่อเจอน้ำเย็น
เย็นเย้เย้เย้เย้อุดอุดอุด
เมื่อฝึกเสร็จก็มีการแข่งขันดูสิครับ
การแข่งขันแต่ละจุดต้องรวดเร็วและแม่นยำ
ดูแล้วก็ต้องพัฒนาทั้งทีมเลยทีเดียว
นี่แหละครับเรียกว่ามืออาชีพ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ